เพราะว่าหลังจากน้องนายเขาเดินหน้าสิ้นสุดทางเพื่อนประกาศจีบน้องใบเฟิร์น
พิมชนกอย่างเต็มกำลังปรากฏเหมือนจะงานเข้าคุณใบเฟิร์น

คือภาพนี้เป็นภาพที่เธอไปเที่ยวที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการโพสต์ภาพครับรีสอร์ทนี้อยู่ที่จังหวัดน่าน
ปรากฏว่าล่าสุดตำรวจเขาบอกว่า
รีสอร์ทนี้ลุกป่าสงวนแล้วสั่งปิดไปตั้งแต่ตุลาแล้วนะ
แต่ทำไมเมื่อพฤศจิกายนคุณใบเฟิร์นยังไปเที่ยวที่นี่ได้

ตามความคืบหน้าครับตำรวจทหารป่าไม้กรมเจ้าท่า
ทวงคืนผืนป่าต้นน้ำน่านฮะบุกยึดรีสอร์ทหรูในหมู่บ้านสบัน
รุกป่าสงวนแห่งชาติดอยภูคาป่าผาแดงครับ
แล้วเพิกเฉยนะครับเพราะยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าพัก
ทั้งๆที่สั่งให้ปิดตั้งแต่ตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
ล่าสุดก็เตรียมออกหมายเรียกนางเอกสาวชื่อดังตอนนี้กระแสแรงมาก
คุณใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษภัยบูลย์มาให้ปากคำในฐานะพยาน
นี่นะฮะที่พักดังกล่าวและเป็นประเด็นอยู่ด้วย

เพราะตอนนี้เธอกำลังดังจริงต้องการจะโปรโมทด้วยนะฮะ
แล้วก็เหมือนว่าคนเลยเข้าใจว่าคุณใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์หรือเปล่า

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปหาผู้จัดการคุณใบเฟิร์นครับ
การเข้าพักเป็นความสะดวกใจของคุณใบเฟิร์นนะฮะ
แล้วก็จ่ายเงินค่าเข้าพักด้วยนะอันนี้ ผู้จัดการคุณใบเฟิร์นบอกนะฮะ ค่ะ
แล้วเบื้องต้นยังไม่ได้รับหมายเรียกในฐานะพยาน
ถ้าหากได้รับแล้วยินดีเลยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เต็มที่
เพราะวันที่ไปเที่ยวก็มีนักท่องเที่ยวคนอื่นด้วยเหมือนกัน
ล่าสุดครับสี่โมงครึ่งเมื่อวานช่วงเย็นเก้าธันวาคมครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่านพร้อมหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ส่วนที่กำลังกับฝ่ายปกครองอำเภอบ่อเกลือ
นำหมายสารจังหวัดน่านไปตรวจค้นที่รีสอร์ทดังกล่าว
หลังจากฝ่าฝืน ประกาศเป็นพื้นที่ถูกตรวจยึดดำเนินคดีอาญา
ยึดทรัพย์ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ตุลาหกห้า
เนื่องจากว่าได้ก่อสร้างบ้านพักบริการนักท่องเที่ยวจำนวน สิบสอง หลัง
แบบรุกเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยภูคาและป่าผาแดง
เนื้อที่พอสมควรเลยนะฮะคือกินพื้นที่หลายไร่
แต่ผู้ประกอบการก็ยังคงฝืนเปิดให้บริการต่อไปอีก
ทั้งที่ประกาศแล้วนี่นะฮะ
ผู้การจังหวัดน่านบอกว่าพื้นที่บ่อเกลือจังหวัดน่าน
มีการสร้างที่พักรีสอร์ทจำนวนมาก
เพื่อรองรับคนไปเที่ยวและคนกำลังไปกันเยอะเลย

ดังนั้นขอเตือนครับ ผู้ประกอบการรายไหน

ตอนนี้ออกหมายเรียก

ย้ำนะเป็นการออกหมายเรียก
มาให้ข้อมูลในฐานะพยานฟังครับ
ถ้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ให้การเป็นประโยชน์
เพราะว่าเพื่อจะได้ดำเนินคดีตัวที่เป็นเจ้าของ
ที่เกี่ยวข้องต่อไปเพราะว่าเขาเนี่ย
คือหลังจากที่มีการจับกลุ่มแล้วเขาก็ไปไปไปรีวิว
ไปรีวิวแล้วก็เชิญชวนคนที่มาเที่ยวอีก
โดยที่เขาไม่ไม่สนใจว่าข้อกฎหมาย
เขาถือว่าเขาไม่สนใจข้อกฎหมาย
เขาเขาก็บอกว่าต้องให้ศาลเป็นคนสั่งอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าและคำชี้แจงเพิ่มเติมเพราะว่าคนเพิ่งจะตาไวเห็นคุณคล้ายๆคนคือคุณใบเฟิร์นกับคุณกับน้องนายไปที่เยาวราชเองนะ แล้วก็ มามีข่าววันนี้อีกรอติดตามความคืบหน้าครับใช่ไหมไปซื้อของกินกันเห็นลงในไอจีอยู่